เอาพาคุณผู้ชมไปกาลสินค่ะไปฟังความเดือดร้อนของผู้หญิงคนนี้หน่อยนะคะ

คือเธอบอกว่าเธอนอนอยู่บ้านคนเดียวสามีออกไปตกปลานะคะ
อยู่มีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนค่ะ
ใช้ปืนสั้นเนี่ยมาจี้ชิงทรัพย์เธอได้ทรัพย์สินรวมมูลค่าไปเนี่ยกว่า สี่หมื่น บาท

แล้วก็ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักของนางสาวปียนุษย์สุภาพสุนทรอายุ สามสิบ ปีค่ะ
บ้านเธออยู่ในอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาลสินนะคะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
พอได้รับแจ้งเหตุเนี่ยชุดสืบสวนแล้วก็ตำรวจภูทรหนองกรุงศรีก็เลยรีบเข้าไปตรวจสอบ

เธอก็เล่าเรื่องราวให้ตำรวจฟังด้วยอาการตกใจนะ
บอกว่าเธอนอนเปรย์อยู่แบบนี้อยู่ใต้ต้นมะม่วงอยู่คนเดียว
อยู่มีชายชะกันสองคนใส่เสื้อแขนยาวสีดำ
สวมผ้าสีดำคลุมใบหน้ายืนข้างเปรย์เธอ
แล้วเอาปืนสั้นจี้ชิงทรัพย์เธอ
สร้อยทองรูปภัณฑ์หนึ่งบาทไปหนึ่งเส้น

แล้วก็เงินสดอีกเกือบสองหมื่นบาท
แล้วคนร้ายก็ปีนข้ามกำแพงอันนี้ค่ะหลบหนีไปเลย
แสดงว่าเขาเห็นเขาเพราะว่า เห็นเขา
นอนอยู่นี่ มันก็เข้ามาพี่ นอนอยู่สิเนาะ เขามันเขามานี้
แล้วก็นอนอยู่สิล่ะ เขามานี่

มึงอย่าปากหลังจากนั้นมันก็เศร้ากับกระเป๋า
มันก็เศร้ากุ้งจังมันเอากระเป๋าหลานแล้วก็ลุกขึ้นไม่บอกล่ะ
ลูกขึ้นแล้วก็มาสู้กันกับกระเป๋ากับมัน อืม ยื้อแย่งกระเป๋า
เธอบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่เธอโดนขโมยของโดนปล้นของแบบนี้
เพราะกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้านค่ะ
มีคนร้ายมาลักทรัพย์ไปแล้วครั้งหนึ่งด้วยช่วงกลางวันนี่แหละ
สินก็หายไปจำนวนนึงแล้วหลังจากเกิดเหตุกุมภาพันธ์
เธอก็เอากล้องวงจรมาติดไว้หน้าบ้านค่ะ
ตอนนี้ตำรวจก็เร่งออกติดตามหาข่าวแล้วนะคะแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านด้วย
คาดการณ์เบื้องต้นคนร้ายคงเป็นคนในพื้นที่แหละเพราะว่ารู้ทางหนีทีไล่เป็นอย่างดีเลย
และในขณะเดียวกันเจอรอยล้อรถจักรยานยนต์ที่ท้ายป่าห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตรด้วย
ฝากความหวังไว้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะหวังว่าจะจับคนร้ายได้โดยเร็วค่ะ